เรื่องของความรักอีกแล้วนะครับ

น้อยใจแฟนเหมือนตีตัวออกห่างไปหาเขา

สุดท้ายช้ำใจเองไปคิด
กระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตายครับ

สุมราชธานีช่วงค่ำเมื่อวานนี้เอง

ใจงามอายุยี่สิบหกปี

ในการกระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตาย
เขาไปอยู่บนสะพานลอยหน้าห้างแห่งหนึ่งครับ
เพราะว่าเขาน้อยใจแฟน

รอบหนึ่งแต่ว่าเขาจะก่อเหตุอีกนะฮะ

บอกว่าแฟนเนี่ยเพิ่งคบก็ได้สองเดือน
ช่วงหลังฝ่ายหญิงเริ่มตีตัวออกห่าง
ก่อนเกิดเหตุว่าจะแวะไปหาแฟ

จากนั้นเกิดความเครียดเองแล้วก็คิดจะทำร้ายตัวเอง

ฆ่าตัวตายก็เลยมีการนำตัวนายสุรศักดิ์

ผู้ก่อเหตุยืนเกาะสามราวสะพาน

สำเร็จแล้วก็ยอมลงจากสะพานไป
แต่ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อแฟนสาวมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับ